ค่ะช่วงนี้นะคะเราอยู่กับนักกีฬาดาวรุ่งสองคน
ครับ จากสนามวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันสังเกตว่าหน้าเหมือนกันด้วย
อ่าเป็นฝาแฝดกันนะคะ น้องแพรเงินและแพรทองก้อนคำนะคะ
อ๋อแพรเงินอำนาจดีและแพรทองก้อนคำนะคะ
คนไหนแพร่เงินคนไหนแพร่ทองเนี่ยไหนแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อนางสาวแพรเงินอำนาจดีค่ะ
นี่คนนี้ ส่วนอีก คนก็ต้อง เออ แพรเงิน แพรเงินแพรเงินชื่อเล่นว่าน้อง น้องจา
น้องจาอะ อ่าสวัสดีคนครับ
นางสาวแพทองก้อนคำค่ะ อ่า

นี่แหละเขาว่ากันว่ามีโอกาสนะที่จะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
ในการแข่งขันกีฬาวอเล็กบอลชายหาด
ผลงานของเราหน่อยพูดถึงว่าการแข่งขันในครั้งนี้กดดันไหม
กับการลงเล่นแล้วจะต้องเจอเหล่าบรรดารุ่นพี่ด้วยเนี่ย
กดดันมากค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์ใหญ่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็เจอทีมชาติค่ะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องเขาให้มากขึ้นจากรายงานครับ
แพร่ทองและน้องแพร่เงินปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปี

แต่ก็ได้ญาติพี่น้องที่เลี้ยงดูจนเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะครับ
แฝดทั้งสองคนต้องแยกกันอยู่คนละบ้าน

จึงทำให้เธอทั้งสองคนตั้งใจเรียนและประพฤติตัวดี
ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
จากโรงเรียนวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ที่น่าภูมิใจนะครับความขยันของน้องแพร่ทอง
ทำให้เธอถูกบรรจุเข้ากองทุนการศึกษา
โครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ส่วนเรื่องของกีฬาก็เป็นครูกรเกตอาจพึง
ซึ่งเป็นครูพระของโรงเรียนวัดสิงห์นะครับ
ดึงทั้งคู่เข้ามาเล่นกีฬาวอเล็กบอลชายหาด
ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเพราะเห็นว่ามีแวว
แพร่ทองแพร่เงินเป็นเด็กกระตันยูรู้คุณ
นอกจากจะเด่นเรื่องเรียนยังเด่นด้านกีฬาด้วยนะครับ
ทำให้ทั้งคู่ได้แชมป์ระดับเยาวชนมามากมาย
ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถทำนายอนาคตล่วงหน้าได้
แต่แฝดทั้งสองคนมีเป้าหมายไว้ว่า
จะเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้

ค่ะก็นั่นเป็นประวัติเบื้องต้น
สำหรับน้องจากับน้องจ่อยแพรเงินแล้วก็แพรทอง
นะคะ หนึ่งในนี้
ทำไม ครับ กีฬาดีเรียนดีกีฬาเด่น

คนไหนเอ่ยนี่เลยคนนี้ ค่ะเรา
รางวัลที่การันตีคืออะไรคะได้รับทุนอะไรมาคะ
ทุนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เป็นทุนเรียนดีแต่ยากจนค่ะ
ตอนนั้นที่ได้ทุนนี้เกรดอะไรคะ เกรดได้เท่า ไหร่คะ สาม จุด ศูนย์เกรดได้ สามจุดศูนย์แปด ค่ะ สาม จุดศูนย์แ

คือหลายเทอมรวมกัน ไม่ได้เทอมเดียวด้วย ประมาณนั้นแหละ ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะคะเกรดเป็นยังไงบ้าง

เท่าเดิมแล้วก็เล่นกีฬาไปด้วย

ค่ะแบ่งแบ่งยังไงคะระหว่างการเรียนกับการเล่นกีฬา
ก็ตอนเช้าค่ะจะเรียนค่ะพอ
โมงเย็นก็จะลงมาซ้อมกีฬา
ซ้อมจน ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ

การใช้ชีวิตก็คือมีทั้งซ้อม
แล้วก็มีการเรียนที่ว่าไม่ทิ้งเลยทีเดียว
ค่ะก็ก็ใช้เวลาในทุกๆช่วงอย่างเต็ม ที่ อืม
ครับ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลงานกันบ้าง

ก็ตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะเล่นคู่กันมาตั้งแต่มหนึ่ง

ก็ได้เล่นออกแมททั่วไปค่ะ
ก็ได้แชมป์กีฬา รายการยูโรเค้กไทยแลนด์บีช

อยากรู้ว่าสองคนนี้

คำว่าฝาแฝดได้เปรียบไหม

แพรเงินก่อนละกันได้เปรียบไหมคะ ก็

เพราะรู้ใจกันค่ะรู้ใจกันมากขึ้น

ถามคนนู้นนะทะเลาะกันนะไม่เอานะอะ
แพทองล่ะคะ ได้เปรียบยังไงคะ แพทอง ว่าไง อืม
ก็ เราจะไม่ทะเลาะกันจะพูดคุยกันค่ะ
พูดคุยกันตลอดแล้วก็ บ้านเราก็ถึงจะอยู่ไกลกัน
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันตลอด
เราอยู่คนละบ้านแต่เราก็เวลาเรียนอะไรอย่างนี้

ก็ถือว่าเล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจเราว่างั้นเถอะ
งั้นวันนี้เห็นบอกว่าจะมีการแข่งขันลงแข่งขันด้วยใช่ไหมวันนี้

ก็กดดันนิดหน่อยค่ะ พี่เขาสูงค่ะ เรา
แล้วถ้ากดดันแบบนี้เราต้องรู้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
ก็ ตั้งใจเล่นครับแบบ

ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอามาแก้ไขในการเล่น รู้แบบ อย่างพี่เขาสูงใช่ไหมคะ
เขาก็จะ ช้าหน่อยค่ะจะแบบ เก็บบอล ยาก อ่า อ้าวเพราะ ฉะนั้น เดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนๆกีฬา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดชัยนาทที่ตามเชียร์เราอยู่ในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูกันแล้วว่าจะไหวไม่ไหว
ก็ มาเชียร์พวกเราได้นะคะ ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศมัชฌิมค่ะ ครับ
แข่งคู่สองตอนบ่ายค่ะ ประมาณสามโมงครึ่งค่ะ มาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้พวกหนูได้นะคะ
โมงครึ่งเชียร์ กันได้ ทีนี้อยากรู้เรื่องของการพัฒนากันบ้าง เพราะว่าอ่า ครับ
กว่าที่จะมาเล่นตรงนี้ได้ก็จะต้องมีการสนับสนุนในหลาย ๆ ด้าน

สำหรับการที่เราก้าวมาสู่การเป็นนักกีฬา

สจประดุงศักดิ์จิตจนค่ะ

แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยค่ะ
ผอ.วสุการธีรพัฒน์กร
ค่ะ แล้วการสนับสนุน
มีสนับสนุนด้านอะไรบ้าง
ก็ให้ทุนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้ทุนแบบแล้วก็อุปกรณ์กีฬา

เวลาไปแข่งก็ ให้เงินมั่ง
อ่าต้องถือว่ากีฬาวอลเลย์บอลชายหาดคุณผู้ชมครับไม่

ค่ะ และในฐานะที่เราเรา
เป็นตัวแทนของจังหวัดตรง นี้จังหอืม
ให้การสนับสนุนยังไงบ้างคะแพทอง

ในการมาแข่งแล้วก็ลูกวอลเล่ค่ะ

แล้วทำให้เราพัฒนา
อะไรขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
สำหรับการสนับสนุนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
เรามีการสนับสนุนดีแล้วก็ควรที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ให้ไป ถึงระดับที่สูงที่สุด
เพราะว่าเขาสนับสนุนเราแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นขอถามถึงเป้าหมายต่อไปอนาคตจากนี้
เพราะว่าเราลงเล่นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาแล้วสองสมัย

ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราสองคน

ถ้าเป็นแมตช์นี้ก็ขอแค่ติดเหรียญก็ภูมิใจและกับตัวเองแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นแมทที่ใหญ่แล้วก็หนักมากค่ะแมทนี้
แพรเงินล่ะ มองเหมือนกันไหมมองเหมือนแพรทองไหมคะอืม

ก็ถ้าติดเหรียญแล้วก็จะมีเงินเดือนค่ะแล้วก็จะไม่ต้องลำบากพ่อแม่ค่ะ

จะได้พัฒนาต่อไปทั้งในการแข่งขันระดับชาติ
แล้วก็พูดถึงในการเป็นทุนการศึกษาต่อไปด้วย
ใช่เป็นเรื่องของชีวิตด้วยนะคะ

เริ่มต้นจากวอลเลย์บอลธรรมดา
ให้มาลองแข่งขันในวอเล็กบอลชายหาด
และที่สำคัญเป็นคู่กันด้วยเป็นแฝดกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังคำพูดนะคะบทสัมภาษณ์จากคุณครู
ที่แนะนำน้องแพร่เงินแล้วก็แพร่ทอง
เข้าสู่การเป็นนักกีฬาวอเล็กบอลชายหาดกันค่ะ
สำหรับสิ่งที่ภาคภูมิใจ
สำหรับห้าปีที่ได้อยู่ด้วยกันมาเนี่ย
คือเด็กสองคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเล่นกีฬา
การฝึกซ้อมของเขานี่เขาจะเป็นคนที่มีระเบียบในตนเอง

เป็นคู่แฝดที่รักกันช่วยเหลือกัน

คือเราให้ความรู้สึกที่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน
หรืออาจจะเรียกว่าเราเป็นได้มากกว่านั้น

ซึ่งจะพยายามดูแลเขาทุกเรื่องสอนเขาทุกเรื่อง
แล้วก็ให้ความรู้สึกของเขาที่ว่าทำให้เต็มที่
ไม่ว่าจะเจอใครก็แล้วแต่

งั้นเราสองคนมีอะไรจะบุกส่งบอกบอกไปถึงคุณครูบ้างไหมครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ ให้การสนับสนุนอย่างดี
อาจารย์เป็นเหมือนแม่อีกคนนึงของหนูเลยค่ะ
เพราะว่าอยู่กับเขามาตั้งแต่ม หนึ่งกับ

คือเขาจะให้ทุกอย่าง

เขาก็จะคอยดูแลเรื่องอย่างมาแข่ง
เขาก็จะให้เงินสนับสนุนในการมาแข่งอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะเหมือน
เหมือนลูกแท้ๆของเขาเลยค่ะ ก็ แทนเงินล่ะคะ

สำหรับอาจารย์การะเกดอาจผึ่งนะคะ
เป็นผู้แนะนำน้องๆนะคะ
ให้เข้าสู่การเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด
ก็ติดตามกันได้สำหรับผลงานของน้องเขานะครับ

เดี๋ยวจะลงแข่งขันแล้วก็จะเจอกับเหล่าบรรดารุ่นพี่ทีมชาติ
เขาว่ากันว่าแหมมันแน่นอน

แพรเงินแพรทองว่าจะไปถึงไหน

แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเก็บประสบการณ์ในครั้งนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อะนอก